คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งสาวที่เราต้องให้กำลังใจกันด่วนเลยก็คือ

เชื่อไหมคุณผู้ชมอยู่วงการมานานยี่สิบปี
แต่เพิ่งจะได้รับรางวัลนี้เป็นรางวัลแรกนะคะ
ถือว่าเป็นรางวัลแรกในชีวิตของเธอเลยก็ว่าได้
ซึ่งก็ทำเอาเจ้าตัวเนี่ยเป็นปลื้มสุด
พร้อมกับแอบเผยเรื่องดราม่าของอาชีพนักแสดงที่มีขึ้นมีลงนะคะ
ว่าเธอเนี่ยเคยโดนดูถูกที่มารับแต่บทบ่าวบทคนรับใช้
แถมยังเอาไปเปรียบเทียบกับหนุ่มหลุยสก๊อตหวานใจในชีวิตจริง

เจอผู้ดูถูกเรื่องนี้เข้ามาก
นุ่นก็ยอมรับนะว่าไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่อะ
แต่ก็ต้องทำใจเพราะอาชีพนักแสดงมีขึ้นมีลงค่ะ

ส่วนใหญ่นุ่นจะชอบโดนชี้หน้าบอกว่า
ทำไมเล่นแต่บทบ่าวทำไมเล่นแต่เป็นแต่คนใช้อะไรอย่างนี้
ซึ่งจริงเราถามว่าใครอยากเล่นไหม
แต่มันก็รู้สึกบรรทอนนะเวลาที่คนเหมือนแบบ
แฟนหลุยมีแฟนเป็นคนใช้
อะไรอย่างนี้แบบเฮ้ยบางทีมันเราเป็นนักแสดงมันมีมากกว่าคำว่า
เราไม่เป็นคนใช้อะซึ่งนุ่นเองก็ไม่ใช่ว่า
โดดมาเล่นละครแล้วเล่นเป็นสามสี่ห้าเป็นคนใช้ตั้งแต่
ตั้งแต่เริ่มเข้าวงการอะไรอย่างเงี้ยเราก็เคยเป็นหนึ่งสองมาก่อนซึ่ง
นี่แหละค่ะชีวิตอาชีพนักแสดงเนี่ยมันมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดา
แต่ต้องยอมรับว่าทุกบทบาทสำคัญต่อละครทุกเรื่องนะคะ
คุณผู้ชมไม่มีบทคนใช้เนี่ยบทนางเอกจะเด่นขึ้นมาได้อย่างไร
อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราเป็นนักแสดงอย่างนี้นะ
แล้วก็คือเคารพในการทำงาน
เพราะว่าเราอยู่ในวงการบันเทิงแบบนี้มันก็เป็นธรรมดา
แต่ว่าเอาที่ว่าเราสบายใจที่จะทำแบบไหนก็ตาม

มากมายเพราะเอาจริงคือกระแสที่บอกว่า
เป็นคนใช้อย่างเดียวอย่างนี้คุณนุ่นเดี๋ยวนี้เขาสวยขึ้นเยอะมากนะคะคุณผู้ชม

ใช่ไหมไม่ต้องห่วงคู่นี้